เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับกลับมาเจอกับเราในช่วงนี้เป็นช่วงของเลขคลิกชีวิต
อ่าแล้วก็อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราแล้ว สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ ปอโอ้โหคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันไปสองสัปดาห์เนี่ยอาจารย์กลับมาคราวนี้ คิดถึงเหมือนกัน
มีตัวเลขเกี่ยวกับอะไรคะ กลับมาก็เลยกลายเป็นสาย art ไปเลย กลายเป็น art ตัวแม่ตัวพ่อกลายเป็น art สร้างสรรค์สวยงาม อะไร ได้หมดเลยค่ะใช่ ค่ะปกติเนี่ยหัว art ไม่ได้มีได้ทุกคนใช่ไหมคะ บางคนเกิดมาเนี่ยก็มีจินตนาการในหัวใจอยู่แล้ว บางคนใเป็น อาร์ตตัวแม่อย่างเงี้ยเหรอ คะ ฮะ ตัวพ่อก็ มีไหม? อ๋ ออาร์ตนี่ก็ คือความครีเอทีฟความ คิดสร้างสรรค์ ครับ ค่ะใช่อืม ห้เขาไปจินตนาการให้เขาไปรู้สึกโรแมนติกเนี่ย เขาก็ทำ ไม่ได้ นะ เพราะเขาต้องเอา เหตุผลมาอ้างอิง แต่เรื่องของงานไม่ ได้ อ๋ ออืม อืมครับ
มาด้วยความรู้สึก มาด้วย อารมณ์ ค่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความครีเอทิฟความ คิด สร้างสรรค์ ค่ะอ๋อ ฟีลลิงล้วน ๆ ใช่ ค่ะ ซึ่งงานครีเอทีฟเนี่ยเราก็แบ่งแยกง่าย ๆ อย่างนี้เลย บางทีเรารู้สึกว่างานครีเอทีฟผลงานชิ้นเนี้ยทำไมเข้าถึงยาก ทำไมชิ้นนี้เข้าถึงง่าย แล้วเราก็อยากซื้อ อาเรามาดู ค่ะขอแบ่งแยกเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับเลขครีเอทีฟเพื่อที่เป็อืม ค่ะอ๋ อ ครับนเรื่องของครีเอทีฟและความ
สร้างสรรค์งานอาร์ตทั่วไปที่ ใครต่อใครก็จับต้องได้ มอง เห็นและเข้าถึงได้ง่ายนะ คะ อธิบายด้วยเลข สองหกหกสอง ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ครับ สอง
เลขอาร์ตแบบที่ใช้งานได้ทั่วๆไปเข้าใจง่าย อาร์ตงานทั่วไปก็เหมือนกับว่าเลขสองเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์อยู่แล้วของของนิยามดวงจันทร์
เป็นความมีน้ำใสใจจริงเข้าถึงละเอียดอ่อน ส่วนเลขหกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเข้าสังคม แล้วเป็น แนวศิลปะ ค่ะอ๋ อ
แต่จะเป็นศิลปะที่เน้นการตลาด
เพราะเขารู้นี่ว่าตลาดต้องการอะไร

ก็เลยเหมาะกับใช้คล้ายว่าเป็นอาร์ต
ที่คนทุกคน รู้จักเข้าถึงได้ ค่ะ
มองว่าสวยงามและเป็นอาร์ตแนวง่าย

ว่าเหมาะกับพวกอาชีพเสริมสวย
อาชีพเสริมสวยสปา
หรือว่าจัดดอกไม้ของชำรวย
หรือพวกศิลปะการตกแต่งอาหาร นะคะ ค่ะ

เครื่องดื่มที่ว่าปรุงแต่งออกมา
มีการวางให้สวย

ก็คือเป็นอาร์ตที่ใช้ใช้สำหรับ

แล้วมีสำหรับอาชีพที่ไม่ทั่วไปด้วยเหรอคะ
ก็คืออาร์ตที่เราบอกว่าเป็นอาร์ตตัวแม่
ตัวแม่อาร์ตตัว
พ่อ เข้าถึงยาก เพราะอะไร
ก็ต้องพูดถึงเลขสองเก้าเก้าสอง
เหตุเพราะว่าสองอย่างที่บอกเป็นแนว
อาร์ตอาร์ตอิสระอาร์ตด้วยใจ

เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง

ค่ะ เนาะพอเข้าถึงหลาย ๆ เรื่องความโดดเด่นในตัวเองน่ะมี

เข้าถึงยากซึ่งเขาไม่ได้สนใจเลยว่า
ตลาดจะบอกว่าเขาสวยหรือเปล่า
ผลงานเขาจะไปกินใจใครหรือเปล่า

แต่มาจากความรู้สึกของเขาที่เขาตั้งใจจะให้เป็นแบบ

คนไม่เข้าถึงก็คือ ก็ไม่เข้าใจเลย
คือค่อนข้างจะเป็นอาร์ตที่เข้าถึงยากและมีชิ้นเดียวในโลก
แล้วส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพอะไรคะ?
ถ้าแนวนี้นะคะก็จะเป็นอาร์ตที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
แล้วก็เป็นความโดดเด่นอย่างเช่นนักวาดรูป

เขาจะมีความคิดเป็นของเขาว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วมันจะเพราะนะ
ใช่ ๆ แล้วก็มานึกถึงพวกนักถ่ายภาพ
ที่ว่าเขามอง มีมุมมองภาพ
มีความรู้สึกใส่ลงไปเต็มที่
แล้วก็มาเห็นชัดอย่างช่างแกะสลักน้ำแข็ง

ใช่ไหมไม่มีใครซ้ำใครได้
ก็คือ อาชีพเหล่านี้ ต้องการเลขแบบนี้ ก็ มือ
เพื่อมีไอเดียที่มันไม่ซ้ำใครแปลกแหวกแนว

อย่างมีจิตวิญญาณอย่างที่บอกค่ะ
แล้วอย่างนักออกแบบทีมงานนี่คือยังไงคะอาจารย์
ก็อย่างเช่นสมมุติเราจะแต่งงานเนาะครับค่ะ

เราบอกว่าเราอยากได้ทีมงานใต้บาดาน
ก็คือเหมือนเป็นทีมงานอีเวนต์ที่จะจัดงานตามที่เราต้องการ
ซึ่งนักคิดคนนี้ที่ไม่เหมือนใครอยู่
แล้วก็จะคิดใต้บาดานเป็นอะไรได้บ้าง
อาจจะเป็นถ้ำพญานาคก็ได้

เขาก็จะคิดออกมาคิดธีมออกมา

คือเป็นแบบอาชีพคนจัดงาน

คนแบบ ตะลึง จำเลย เออตกใจ
แต่แค่แค่หัวคิดที่ไม่เหมือนใครแล้วคิดได้คิดถึงเนี่ย
ทำให้ดังเป็นพลุแตกก็มี

ก็คืออาร์ตตัวแม่
แล้วเหล่าบรรดาอาร์ตที่เป็นสายเทคโนโลยีมีไหมฮะ

ไทเทคก็เหตุเพราะว่าด้วยเลขหกเก้าเก้าหกก่อนเลย
ปกติเรารู้อยู่แล้วว่าเลขเก้าเป็นเลขที่เข้าถึง
ทั้งในเรื่องศาสตร์เทคโนโลยี
ศาสตร์ความลึกลับ แล้วก็ต่างชาติต่างภาษา ใช่
คนคนนี้จะค่อนข้างเก่งไอทีอยู่แล้ว
และเลขหกเป็นเลขของศิลปะและการบันเทิง
ศิลปะและการบันเทิงเพื่อการตลาดด้วยซ้ำไป
เมื่อมารวมกันนี่แหละ ตัวเนี้ยจะเข้ากับยุคดิจิทัลในปัจจุบันมากๆ
เป็นคนที่มีหัวศิลปะ
แต่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาเป็นตัว ช่วย อ๋อ
ที่จะสื่อสารออกมาให้ชัดเจนมากขึ้นอีก

ยกตัวอย่างเลยก็อย่างเช่นคนที่ออกแบบหน้าเว็บไซต์
หรือก็คือดีไซเนอร์ชื่อดังต่างที่เราเห็น

เดี๋ยวนี้ก็จะวัดทางคอมพิวเตอร์แล้ว
ใช่แล้วก็มีศัลยกรรมด้วย

ก็เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมก็ได้
แต่ก็อยากจะบอกว่าทุกตัวเลขงานอาร์ต
ที่เราได้แยกบอกว่าอันนี้ใช้กับงานนี้ อันนี้ใช้กับงานนี้
แต่ในความเป็นจริงอะค่ะอาร์ตก็คืออาร์ต
บางครั้งคือเราใช้ร่วมกันได้
คือคุณหัว art อะต่อให้คุณจะเป็น scope งานใหญ่หรือ scope งานเล็ก

ล่ะถือว่าครบถ้วนกระบวนความในเรื่องของความอาร์ตวันนี้

คุณผู้ชมส่งไลน์มาวันนี้เกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะคุณชนะดูสิ

คุณเชนค้าขายนะครับหมายเลขโทรศัพท์

สาม เก้า หก หก สาม สาม สาม ตองสามท้ายเลย อันนี้ไม่มีอาร์ตนะคะ เก้าหกนะ
มี เก้าหก อ๋อ เป็นเป็นอาร์ตแนวไฮเทค น่าจะเป็นอาร์ต
น่าจะเป็นการค้าขายแบบออนไลน์ก็ทำได้ดีนะคะ ครับ
แล้วเรื่องความกระตือลือล้นด้วยเลขสามเก้าเนี่ยเป็นนักสู้นักแข่งที่ดีเลย
นี่ก็เป็นคนชิลๆช่างพูดช่างจาเสน่ห์ล้นเหลือนะคะ
นี่ถือว่าเป็นความกระตือลือล้นผู้ใหญ่ให้ความเมตตา
แต่แต่จริงมันไม่ถึงขั้นเสียรุนแรง
มาเมื่อไหร่คุณจะไฮเปอร์ผิดปกติ
แต่ก็อาจจะดีกับอาชีพค้าขายไหมคะอาจารย์ถ้ามองอีกแง่

มีเวลาพักผ่อนบ้างก็คือเบอร์นี้ถือว่าไม่ได้แย่

ไม่เปลี่ยนก็ได้โอเค ถือว่าดีเลยล่ะจริงน่าจะค่อนข้างดี

อีกท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณเจเจ
ขายของอยู่นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ หก เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ครับ

สำหรับคุณเจเจนะคะถ้าขายอะไรก็ตาม
เกี่ยวกับศิลปะจะดีมาก หรือว่าขายของแพงก็ขายได้นะคะโอ้โฮ ครับ
แล้วหกเก้านี้มันยังมีด้านดีในเรื่องของเงินทองเป็นการโกยทรัพย์ด้วย

ตามมาด้วยชื่อเสียงเงินทองความมี เครดิตดีค่ะอืม
แล้วก็ตามด้วย หนึ่งห้า เนี่ยแน่นอนผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู
แล้วก็เวลาพูดจาคนจะเชื่อเรา
ตามปกติมีศูนย์อยู่ในเบอร์มันไม่ดี
แต่คือเราฟังนิดนึงว่า ห้าสิบ เนี่ยเป็นเลขของสติปัญญาความรอบคอบ
ถ้าเรามองมองข้ามเรื่องการเจ็บป่วยไป ห้าสิบ ก็ถือเป็นเลขดีอยู่แล้วนะคะ
แล้วห้าหกนี่ก็ปิดท้ายด้วยความสมบูรณ์พร้อม
คนรักคนเมตตาฉลาดมีทรัพย์สิน
คือเบอร์นี้ติดอยู่นิดเดียวคือมีศูนย์
อาจจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วย
แต่ถ้าว่าถ้าตรงนั้นถ้าคุณร่างกายแข็งแรงดีหรืออะไร

โอ้โหกลายเป็นว่าดีนี่เกือบจะห้าดาวเลยนะเนี่ย

ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปอนะที่มาช่วยดูให้นะครับ

คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามอาจารย์ปอได้
ผ่านทางโซเชียลที่เราขึ้นให้นะคะแล้วก็

เป็นศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ